อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
วันนี้ดิฉันเป็นเจ้าของสวนลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่พวงโตๆอวบๆอ้วนๆแบบนี้
ตอนนี้กำลังขายดิบขายดีเลยค่ะประกอบกับว่าช่วงนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำ
พืชผลการเกษตรหลายอย่างเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ
แต่ถ้าใครจะออกไปข้างนอกเราก็เช็คสภาพอากาศกันนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะรวมถึงด้านบนของประเทศไทย
ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือห่อมฝนปกคลุมอยู่
ทำให้มันดันสภาพอากาศที่ต่างกันเนี่ยเกิดการแปรปรวนกลายเป็นฝนตกลงมา
หนักหน่อยนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกคือฝั่งอันดามันอาจจะเจอฝนชุ่มฉ่ำมากกว่าพื้นที่อื่นๆค่ะ
การพยากรณากาศเพื่อการวางแผนล่วงหน้าถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ
เริ่มกันที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้ต้องระมัดระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรงค่ะ
ส่วนเกษตรกรระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราเอาไว้ด้วยนะคะ รวมถึงหนอนก็เป็นตัวการที่จะทำลายพืชเช่นกัน
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นพื้นที่ใดร้อนจัดต้องระวังพายุฝนฟ้าร้องฟ้าผ่าเอาไว้ด้วย
เมืองท่องเที่ยวต้องระวังปัญหาน้ำท่วมรอการระบายค่ะส่วนเกษตรกรระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรา
และเร่งเก็บผลผลิตก่อนที่จะเจอลมกระโชกแรงนะคะสำหรับคลื่นในทะเลฝั่งอ่าวไทยนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันหรือฝั่งตะวันตก
คลื่นค่อนข้างแรงค่ะส่วนเกษตรกรระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ควรที่จะเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนส่วนทะเลในทะเลทั้งสองฝั่งนะคะ
จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะช่วงนี้นะคะ
จะเป็นช่วงที่มีฝนเพิ่มมากขึ้นน่าจะตกลากยาวไปจนถึงช่วงต้นเดือนหน้าเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมการรับมือกันให้ดีพื้นที่ไหนที่ไม่ค่อยมีน้ำกักเก็บน้ำเอาไว้ค่ะ
ส่วนพื้นที่ไหนเป็นที่ราบรุ่มหรือว่าอาจจะมีโอกาสน้ำท่วมขังก็เปิดทางระบายน้ำให้นางได้ไหลลงไป
ทำการเกษตรก็ขอให้อุดมสมบูรณ์กันด้วยนะคะส่วนใครจะท่องเที่ยวมาเช็คสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวได้ทุกวัน
วันนี้ดิฉันเตรียมตัวไปขายของก่อนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ